สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อืม วันจันทร์กันเลยทีเดียว ดูเรียบ
ดูเรียบร้อยกันนะฮะ เครื่องยังไม่ติด
ยังไม่ติดเหรอ เออฮะเมื่อคืน ดึกดึก พี่เหมียวนี่ตีสามเที่ยงคืนมาหลายวันแล้วละครเขาจะ
ละครเขาจะออนแอร์แล้วเห็นไหม
กำกับสิคะ เปล่าถ่ายถ่าย ไม่หมายความว่าพี่ไปตัดต่อหรือ อ๋อถ่าย
ใช่เพราะว่าฝนตกต้องรอก็ปิด location แล้วก็เดินฉากยาก

ด้วย หวีหวีภูเป็นฝ่ายเสื้อผ้า สวยสวยสวย Happy birthday ขอบคุณนะคะ

ตายแล้วขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ประสบความสำเร็จในทุกอย่างเป็นที่รักของทุกคนนะคะ

พี่เออ พี่วางไว้พี่วางเดี๋ยวพี่จะกิน

ก็สามารถที่จะส่งไลน์เข้ามา
รักนะค่ะเริ่มข่าวแรกเพื่อวันเกิดรถเมย์ว่า ไปจะบอกว่าเมื่อวาน
เมื่อกี้ยังพูดค้างอยู่คือเมื่อคืนนี้รถติด ผมมาไปแถวสุขุมวิทประมาณ
สี่ทุ่มไปคุยงานเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านเนี่ย
ก็ยูเทิร์นหน้าซอยยี่สิบสามลงมาปุ๊บเนี่ย
ผมค้างอยู่ตรงนั้นเนี่ย ประมาณแบบ ชั่วโมงครึ่ง กี่ชั่วโมง
เมื่อคืนมีปิดทางด่วน หนูกลับจากเขาใหญ่ อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช้เวลาหกชั่วโมงค่ะเมื่อวานถึงบ้านห้าทุ่ม
พี่ขับไปเขาค้อยังเร็วกว่านั้น ออกตั้งแต่ตีห้าออกห้าทุ่มครึ่ง
คือแบบหนักจริงหนักจริง ไปกันใหญ่แล้วเนอะ
พูดเรื่องรถติดเยอะไม่ได้นะคะมีดราม่านะครูเงาะเพิ่งโดนไปเนี่ย ใคร

แต่มันติดจริงอะ โดนบ่นว่าอะไรเหรอไหนบอกหน่อยสิ ว่า นางบ่นขำขำ
ก็เหมือนว่ารถติดนั่นนี่นั่นอะไรอะไรก็รถติด
ว่าคนวิจารณ์หรือคนดราม่าเรื่องรถติดเยอะ

เดี๋ยวน้องส่งเข้าในกรุ๊ปไลน์แล้วกัน

ส่วนเรื่องแม่มณีถูกจับไปซะแล้ว

กรณีของทางแม่มณีหรือว่าคุณเดีย

ก็คือเป็นการที่เอาเงินของเขาคนอื่นเนี่ยนะครับ
โดยแอบอ้างว่าเอามาออม
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอครบเดือนนึงเนี่ยนะฮะ
สมมุติคุณเข้าไปจ่ายไปพันหนึ่ง

พอครบเดือนจะกลับมาคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
หลังจากนั้นประเด็นมันเกิดขึ้นนะฮะ
เพราะว่ามันมีประชาชนที่หลงเชื่อ
แล้วก็ไปออมเงินกับทางแม่มณี
สุดท้ายแล้วบางรายเนี่ยยี่สิบกว่าล้าน

ก็คือไป รวมสมัครพักพวกมาแล้วก็มาเล่น
ปรากฏว่าไม่ได้เงินกลับคืนไป
แม่มณีก็หายตัวไปประมาณสี่ห้าวัน

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงขอเวลาเขาสักสี่วัน

แต่ยังไม่ถึงสี่วันก็โดนรวบ ถึงสี่วันก็โดนรวบซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็มันก็เป็นประเด็นในสังคมที่ผ่านมา
ก็คือเมื่อวันเสาร์เนี่ยเธอถูกจับเรียบร้อยนะครับแล้วณวันนี้เนี่ยศาลก็ยังไม่ได้มีการให้ประกันตัว
เพราะตัวเธอเองเนี่ยบอกเลยว่าเงินประกันเธอไม่มี ทางทนายความก็บอกเงินประกันไม่มี
เพราะว่าถูกตำรวจนั้นยึดทรัพย์ไปหมดแล้วนะฮะก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ
มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือทางคุณเมธีชินภานะครับอายุ ยี่สิบ ปีเป็นแฟนหนุ่มเนี่ย
เขาก็บอกว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแล้วบอกแม่มณีเป็นคนทำคนเดียว
เออแล้วก็มาขยันขยอตัวเขาให้เขาเนี่ยเป็นคนทำด้วย นะฮะ อ้าว เกี่ยวแล้วสิ
ทีนี้เนี่ยทางตำรวจเองก็เลยไปสอบปากคำในเมธีนะฮะเขาก็ปฏิเสธว่าตนเองไม่เกี่ยวกับแชร์แม่มณี
ส่วนนางนางสาววันธนีนะครับหรือว่าแม่มณีนั้นก็ยังให้การภาคเศษอยู่
และโยนให้แม่ข่ายที่มีการระดมเงินมาออมและก็หักเปอร์เซ็นต์ว่ามีความผิดด้วยนะครับ
ส่วนที่อ้างว่ามีในทุนเงินกู้ที่ชื่อว่ากู้อยู่เบื้องหลังนั้นตรวจสอบแล้วตำรวจบอกไม่มีในทุนชื่อนี้แต่อย่างใดนะครับ
คงเป็นแค่คำกล่าวอ้างเท่านั้นเอง แล้วที่สำคัญที่สุดคือแม่มณีแกก็บอกเลยบอกว่า
แกเนี่ยยอมรับนะฮะว่าแกเนี่ยทำคนเดียวแล้วก็มีการที่ให้คนเนี่ยเอาเงินเข้ามาออมกับแก
แกก็จ่ายดอกไปเนี่ยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ลูกข่ายของแกเนี่ยดันไปทำตัวเป็นแม่ข่ายซะเอง อืม
เขาว่ามาอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้ปรากฏว่าแกก็บอกว่าไอ้พวก
ข่ายของแกเนี่ยดันเอาไปหักเปอร์เซ็นต์คือเก็บไว้สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ปล่อยออกไปอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นึกออกไหมฮะ เหมือนที่พี่
เล่าให้ฟังแรกเลย มันก็จะแบบทีนี้เนี่ยความเสียหายมันเกิดเพราะว่า
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ลูกข่ายของตัวเองนั้นเอาเงินไปใช้ทางไหนหรือ
เปล่า แล้วปรากฏว่าไม่ได้ส่งมาให้เธอหรือเปล่าทำให้แบบทุก
สิ่งทุกอย่างมันติดขัดเรื่องนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันดูว่ามันเป็น
ยังไงเพราะว่ามันมันกลายเป็นแบบ มันเหมือนแบบ เรื่องทั้งหมด
มันไม่ได้เกิดขึ้นที่เดียวคนเดียวตอนนี้มันกลายเป็นว่าไป
เกิดขึ้นที่ตัวแม่ข่ายของเดียด้วย ว่าแม่ข่ายนั้นเอาเงิน
ส่งให้เดียจริงหรือเปล่าหรือพอเดียจ่ายเงินไปแล้วแล้ว
เงินนั้นไม่ถึงตัว ลูกค้าคนต่อต่อไปหรือเปล่าเพราะว่าแม่ขาย
เอาเงินไปใช้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่า
เป็นยังไง เนี่ยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็มีข่าวออกมาบอกว่ามีทหารเรือนอกราชการ
ให้ความช่วยเหลือให้ที่พักกับทางเดียเนี่ยนะครับแล้วก็มี
หลักฐานนะฮะเป็นแชทขอความช่วยเหลือระหว่างแม่มณีกับทางทหารเรือนอกราชการคนนี้เนี่ยนะครับพร้อมกับมีการนำรถหรูไปซุกซ่อนให้เนี่ยนะฮะทางด้าน
พันตำรวจเอกณัฐนนท์ประชุมเนี่ยเขาก็เปิดเผยบอกว่านายทหารนอกราชการและก็ภรรยานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังแชร์แม่มณีแต่อย่างใดแต่ภรรยาเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย

จึงได้ต่อรองให้นำเงินมาคืน

เพราะว่าเหมือนให้ที่พักพิงกับ

และจะได้ผลกำไรที่ดีและสุดท้ายไม่มีเงินคืนเขา
ไม่ใช่จำเป็นเลยว่าจะต้องส่งให้แม่มณีเขาก็ผิดนะ

เพราะมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเหมือนกันไงมีการนำเข้าในระบบคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เพราะสังเกตดูจากทุกคนก็จะบอกว่าโดนก็เป็นผู้ถูกหลอกเหมือนกันอย่างนี้ถูก

สมมุติผมถามหน่อยอย่างแองจี้เป็นแม่มณีแล้วตัวพี่เองเนี่ย เป็นแม่

พี่ไปรับเงินจากแองจี้มาใช่ไหมพี่เอาเงินเนี่ยพี่เอาเงินของรถเมย์กับพี่เหมียวมาสองพันคนละพัน
พี่ส่งให้แองจี้ แองจี้ทอนกลับมาใช่ไหม พี่อะล็อกล็อกไอ้ตัวดอกเบี้ยไว้ส่วนหนึ่ง ฮะ
เกือบครึ่งเลยนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือส่งให้

ส่งให้ทางนี้พี่ทำไปเรื่อยอย่างนี้แล้ววันหนึ่งสมมุติแองจี้ส่งมาแล้วพี่ไม่ส่งให้อะ
แล้วพี่เอาเงินนี้ไปใช้เองอะ มันก็ไม่มีใครรู้เลยเนาะก็ผิดเหมือนกันอันนี้คือผิดเลย
แล้วพี่บอกว่าอ๋อ แม่มณีไม่ได้ให้มา

คุณต้องไปฟ้องไอ้นี่มันได้เหรอ ถูกป่ะหรือว่าผมเองไปบอกว่าเออ ใช่
ตอนนี้เนี่ยมันใครมาลงทุนกับผมนะได้ดอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนู่นนี่นั่น
เอาเงินมาออมเลยรถเมย์ออกมาเนี่ยพี่เหมียวเอามาเลยเนี่ยเอามาให้ผมเลย
เนี่ยผมนะคำนู้นอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเอามาออมให้ผมพันหนึ่ง
ผมคืนไปพันห้าเลยนะได้ห้าร้อยนะ เสร็จแล้วผมก็โฆษณาชวนเชื่อวันหนึ่ง
ผมไม่เอาเงินคืนให้ใครผิดนะแม่มณีก็นี่ผมเป็นคนชวนเองอะ
ขอถามหน่อยว่า เลสเนี้ยที่เราเห็นในในจอเนี่ยแม่มณีทำธุรกิจอะไร
ถึงมีเงินมาให้ได้ขนาดนี้ นอกจาก เครื่องสำอางและทำหนังคือแม่มณีเนี่ย
อ่าเขาก็คือ มี ร้าน ทอง ไงตอนแรกมี และ ขายทองปลอม
เพราะว่า เป็นสิ่งที่เขาพูดเฉยไงพี่

ขนาดระบบธนาคารนะแต่อันนี้ทำอะไร

ทำไมคิดว่าเขาจะมีเงินมาให้เราถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย ก็คิดว่า
เขาคงคิดว่าแม่นีไปลงทุนต่างประเทศมั้งคะ

ทั้งรู้ว่าทำแบบนี้คือแชร์ลูกโซ่

จะเป็นแม่ขายลูกขายหรือเป็นต้นต้น

โดนหมดถูกไหมครับแต่ตอนนี้

นาวเองเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ย

แล้วตัวมะนาวเองเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ออกมา
บอกว่าเขาเองยังไม่มีการไปแจ้งความในช่วงนั้น
เพราะว่าเขายังให้โอกาสแม่มณีอยู่

เพราะเขาก็มั่นใจในแม่มณีนะครับ
เขาก็ยังเหมือนแบบเขาเชื่อในใจเชื่อใจในแม่มณี

แล้วสุดท้ายล่าสุดพอแม่มณีถูกจับ

แต่ในมุมกลับกันเนี่ยตำรวจเขาก็ต้องมีการ
ไปไปดูก่อนว่า

มะนาวจะมีความผิดหรือเปล่าหรือไม่มีความผิด

เหมือนมีส่วนด้วยหรือว่ามีการชักจูง

ผลตอบแทนที่ดีผลตอบแทนที่คุ้มค่า

มัน ก็เข้า เข้า ข่าย ชวนเชื่อเหมือนกันก็ อาจจะมีความ เข้า ข่าย

ก็ถือว่าเป็นแม่ข่ายคนหนึ่งเหมือนกัน
ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าใครอะไรยังไงบ้าง
ขายที่มีความหวังอยู่ก็จะไม่แจ้ง

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเท่าที่มีข่าวมาก็คือว่า
แม่มณีเนี่ยจริงเท็จประการใดไม่ทราบนะครับ
จากที่ข่าวที่บอกมาคือแม่มณีเนี่ย
ให้คนสนิทคนหนึ่งเนี่ย ไปซื้อที่ตรวจคันมา

เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเด็นก็เลยกำลังมองว่า

มีอีกเรื่องหนึ่งสรุปสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าท้องก็เป็น

ก็สรุปก็บอกว่าตกลงที่บอกว่ามีข่าวว่ากินกันบนรถ
เขาก็บอกนะว่าเขาไม่ต้องเสียเวลาบนรถหรอก
ไป จ้ะ เข้าโรงแรมก็ได้ อืม
เขาฝากบอกใครไม่รู้แม่นะ

ผมไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้ ส่วนที่
ส่วนที่บุรีรำค่ะมีกรณีลุงผู้ชายสูงอายุ
คนหนึ่งขับรถปาดหน้าแล้วก็ลากสาวผู้หญิงนะฮะลากผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์
อายุสิบแปดไปข่มขืนก็ถูกจับได้กลับคำให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เหตุเกิดจากที่นางสาวต๊อกแต๊กนามสมมุตินะคะ
อายุเพียงสิบหกปีเป็นชาวสตึกเป็นนักศึกษาอาชีวะแห่งหนึ่ง
ถูกชายผมเกลียนขับรถเก๋งประกบอ้างว่าขอตรวจสอบใบขับขี่อนุญาตหน่อย
ใบอนุญาตขับขี่ขอตรวจค้นหายาเสพติดตามตัวด้วย
แต่การตรวจค้นนั้นเป็นลักษณะอนาจารย์แล้วก็ไปบังคับข่มขืนตนเอง

ก่อนหน้านี้มีเด็กหญิงอายุ สิบสี่ และ สิบหก ปีออกมาเปิดเผยด้วยว่า
โดนกระทำในลักษณะเดียวกัน
หลังเกิดเหตุนะครับพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามเนี่ย
ก็แต่งตั้งชุดสืบสวนนะคะก็ลงมาเป็นลำดับลำดับไป
จนกระทั่งมาถึงที่พลตำรวจตรีชันชัยพงพิชิตกุลเนี่ย
ท่านก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำเนี่ยนะคะ
ก็แต่งตั้งพันธบรวจเอกรุธพลนวรัฐขึ้นมา
แล้วก็ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสถานอ่อนดีกุล
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านจังหวัดสุโขทัย
ขออนุมัติศาลกลางจังหวัดบุรีรำออกหมายจับเมื่อวานนี้
และสามารถจับกลุ่มตัวได้
ขอสฤษีแปดสามเก้า เชียงใหม่
และชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุและแจ้งข้อเก่าหาว่า
ข่มขืนกระทำชำเลาผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำผู้เสียหายที่แจ้งความทั้งสองแห่ง
มาร่วมกันสอบสวนอย่างเคร่งเครียด

ที่เคยรับสารภาพตอนจับใหม่ๆนะฮะรับสารภาพไปแล้ว
ตอนจับกลุ่มเนี่ยบอกกระทำจริงทีนี้พอมาสอบสวนอีกทีนึง
ปรากฏว่าปฏิเสธทุกข้อเก่าหาเลยบอกว่าอ้างอ้างว่าขับรถไปจริง
แล้วก็เอาตัวเด็กไปจริงแต่ว่าไม่ได้ภาคแต่ว่าไม่ได้ข่มขืน
ผู้ต้องหาบอกว่าให้เด็กขึ้นรถให้แก้ผ้าแต่ไม่ได้ข่มขืน
เอาอวัยวะเพศของตนไปวางไว้ที่อวัยวะเพศของเด็กผู้หญิงเท่านั้น
วางเพียง สองสาม นาที ยังไม่ได้สอดใส่แต่อย่างใด
ขอสู้ถึงชั้นศาลส่วนสาเหตุที่เข้ามาในพื้นที่อำเภอสตึก
ตนไม่ได้ตั้งใจมาแต่มักจะเดินทางมาดูการชนไก่ที่อำเภอแดนคงเป็นประจำ
พอรู้เส้นทางเห็นเด็กหญิงก็เลยต้องการจะปรามเรื่องการใส่หมวกกันน็อก
จึงอ้างตัวเป็นตำรวจอย่างไรก็ตามข้อมูลที่นายสถานเนี่ย
อาณาจารย์ในเขตพื้นที่พยัคฆภูมิพิสัยที่มหาสารคาม
ซึ่งเป็นที่ติดกับบ้านเกิดของภรรยาตัวเอง
คือมีคดีติดตัวมา
เป็นคดีแบบนี้ทั้งนั้นเลยด้วย คือมัน ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ย้ายมาจากบุรีรำก็ย้ายมา

เออมันใช่เหรอแหมคุณไม่ได้เป็นตำรวจ

เกิดมีแบบใครก็ไม่รู้มาข้างแล้วมาพูดประโยคนี้กับเรา

แล้วเด็กแหมจะมีกำลังไปต่อสู้กับผู้ชายอย่างนี้ได้ไหม
เขาก็มีวิธีการเขาบอกว่าเราเจออย่างนี้ด่านอะไรแบบนี้แล้วเรา

หาสถานีตำรวจเลยเพราะว่างั้นนะแต่เจออย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะ

ไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
ก็มีการเปิดภาพสัตว์ป่าหายากในห้วยขาแข้ง
ต้องบอกเลยว่ามันก็สะท้อนความเป็นป่าสมบูรณ์ของบ้านเราด้วยนะคะ
นายทาคีวงนาคหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการ
ก็ออกตรวจติดตามการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่า
แล้วก็ตรวจสอบกล้องดักถ่ายภาพป่าในพื้นที่ค่ะ
โดยกล้องนั้นสามารถบันทึกภาพการมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่บริเวณโป่ง
แหล่งน้ำธรรมชาติก็พบภาพสัตว์ป่าในพื้นที่นานาชนิดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสมเสร็จ กวางป่าวัวแดงกระทิงนกยูงเสือโคร่งช้างป่าครับ
การตั้งกล้องบันทึกภาพสัตว์ป่าก็จะช่วยทำให้สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็ความหลากหลายของกลุ่มสัตว์ป่าด้วยค่ะ
นอกจากนี้ข้อมูลภาพยังยืนยัน ข้อมูลตัว เลขนะจ๊ะ โอ้โหชิล
แล้วก็การกระจายชนิดของสัตว์ป่าที่สำคัญ
แล้วก็บอกถึงทิศทางการเคลื่อนที่ของสัตว์ในเขตรอยต่อผืนป่าห้วยขาแข้งได้อีกด้วย
อันนี้คือกล้องที่เขาไปตั้งดักถ่าย

ก็คือดักถ่ายการติดตามน้องสัตว์ทั้งหลาย
ว่าเขาไปทำอะไรยังไงตรงไหนกันบ้างอะไร
วัวก็มากินน้ำใช่กระทิงก็มากินน้ำเสือก็เลยมารออยู่ที่นี่
นอนรออยู่ เสือโคร่งอะมาอย่าง มีนกยูงด้วยนกยูงเนี่ยเนี่ยที่เดียวกันเลย น้องเสือน้องเสือ

เออจะจุดเดียวกันจริงไหมเมื่อกี้วัววัวก็มากินตรงนี้ คล้าย
เนี่ยนะครับไปอีกเรื่องหนึ่งที่ ประจันตคามปราจินบุรี

เขามีเรื่องของกระสือผมสัมภาษณ์ไปแล้วผมสัมภาษณ์ไป
ที่เห็นน่ะ ก็ตกลงมีจริงไหมพี่หนุ่ม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยบังเอิญว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นคลองฟันปลาเขาเรียกคลองฟันปลา
ทีนี้คลองฟันปลาเนี่ยบังเอิญว่ามันมีชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
ไปเห็นลักษณะแสงไฟนะครับถ้ามองไกลๆเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆวูบวับวูบวับ
พอมันลอยเข้ามาใกล้ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดอกแดงเพลิงหน่อย
สต็อปแล้วขยายเร็ว ปรากฏว่ามันมีการลือกันไปจนกระทั่งกู้ภัยร่วมกตัญญูเองเนี่ย
เขาก็ลงพื้นที่กันไปพิสูจน์เขาไม่เชื่อกันนะปรากฏว่าเขาก็แยกออกเป็นสองทีม
ทีมนึงเนี่ยก็ไปตรงที่มันมีเหมือนแบบเป็นคอกวัวอีกทีมนึงก็ไปอีกมุมหนึ่ง
ปรากฏว่าไอ้ทางที่ไปคอกวัวเนี่ยเขาบอกระหว่างที่เขาเดินไปเนี่ยประมาณเป็นสิบคนนะ
อยู่ดีมันไปปรากฏแสงไฟเนี่ยก็ถามว่ามันเป็นโดรนหรือเปล่าเขาบอกมันไม่ใช่โดรน
มันเป็นเหมือนไฟที่มันแบบ ขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันมุดผ่านกอไผ่มันลอยอยู่ยอดกอไผ่เนี่ยแถ
วนั้นน่ะแล้วมันก็บึ๊บวิ่งมาหาเขาเขาบอกเขาแตกกระเจิงเลย หนีกันคนละทิศคนละทาง โอ้ย
ตอนวูบมาเห็นไหมว่ามัน หัวคนเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็น กระสือ เขาว่าอย่างนั้น เออ
ทีนี้ก็ไปถามบอกเอ๊ะชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยมันมียังไงมันมันมันน่าจะเป็นไปได้เหรอ
เขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่กระสือแต่อาจจะเป็นพวกว่านผีโพรง
ว่านผีโพงก็คือเขาบอกคนสมัยก่อนเนี่ยแถวนี้ก็จะมีคนพวกเขมร
มีพวกเมียน มาอะไรอย่างเงี้ยเ ขามาแล้วก็เหมือนกับชอบมาเล่นของกันบ้าง อ่า เอาละ
มาปล่อยของอะไรกันแถวของฟันปลาแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในอดีตนะนะเขาบอกเป็นไปได้ว่าอาจจะไปมีแบบพวกว่านผีโพง
ต๋องคนดีบอกว่าตนเองเนี่ยอยู่บ้านคุ้มที่ตำบลโพงามพอทราบข่าวว่า
มีแสงแสงกระสือเนี่ยออกมาเนี่ยนะฮะก็เลยเดินทางมาพร้อมกับเพื่อน
เพื่อมาพิสูจน์ครั้งแรกเลยนะฮะก่อนจะพบแสงไฟประหลาด
ดวงไฟสีแดงกระพริบที่ปลายแนวไม้

แต่ละรอบประมาณสิบนาทีแล้วก็หายไป
โดยครั้งสุดท้ายหายไปบริเวณแนวภูเขา
แต่ไม่มีใครสามารถบันทึกภาพไว้ทันนะฮะ

อายุเก้าสิบสองปีเป็นอดีตข้าราชการครูบำนานนะครับ

ผู้ใช้สมุนไพรว่านโพง
มาประกอบเป็นตัวยาสมุนไพรเนี่ยก็บอกว่า
ที่ประจันตคามเนี่ยนะฮะมีคนปลูกว่านโพงเนี่ย

อาจจะเป็นแสงไฟ เกิด จากว่านผีโพรงนี่แหละมีภาพ นิ่งไหม
หากใครพบนะฮะก็จะเห็นว่ามีใบหน้าคล้ายกับคนแก่
เขาบอกว่าหรือที่เลี้ยงว่านโพงนั้นเนี่ย
เวลากลางคืนตอนดึกโดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกพร่ำ
ว่านชนิดนี้เนี่ยจะออกหากินแบบเดียวกับผีกระสือ

มีอ่าว่าน คนเหรอตกลง
เขาบอกจะมีดวงไฟเล็กสว่างเรืองอยู่ที่ปลายจมูก
แล้วก็หยดลงเป็นหยดเหมือนหยดน้ำ
โพงเนี่ยจะออกหากินตามหนองน้ำหรือว่าทุ่งนาหลังฝนตก
อาหารของผีโพงก็คือกบเขียด
ซึ่งผีโพงนั้นจะกินด้วยการจับมาดูดเอาเมือก

โดยปกติแล้วผีโพงเนี่ยนะฮะจะกลัวคน
แต่ถ้าใครทำให้เจ็บใจผีโพงนั้นจะเอาไม้คานของแม่ม่ายเนี่ย

ตกลงมีแต่หัวหรือมีตัวด้วย นั่นดิ มันพุ่งไงวะ
แล้วในที่สุดเนี่ยคนนั้นก็จะพบกับความชิบหาย

ฉันว่าเสียงคุณนั่นแหละมันให้อารมณ์เหลือเกิน
แต่ผีโพงก็มีแต่เขาเข้าใจผิด
ว่า คือ เขาบอกที่จริงจมูกเขาเรืองแสง
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามีน้ำหยดออกมาจมูก ใช่คือเขา
คือเขาบอกตามโบราณเขาบอกว่านิสัยส่วนตัวเขาเนี่ยเวลาเขากินกบกินเขียดเสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็ชอบเอาจมูกไปถูกับพื้นไม้บันได
จนทำให้เกิดแบบแสงแบบว่ามันเหมือนอักเสบอะมันจะแดงๆอะจริงๆแล้วก็
ดังนั้นถ้าเกิดใครไม่อยากให้ผีโพงมาก็ต้องเอาบันไดขึ้นมา
เมื่อก่อน อ๋อให้ชักบันไดขึ้น ขึ้นหมดบันได
เพราะงั้นผีโพงจะขึ้นไปหาเราได้
ตกลงมันมันมาเช็ดเฉยๆหรอก เช็ดเฉยๆว่าจะมีคราบอะไรเงี้ยเหมือนมาเช็ดหน้าเช็ดตา แต่กระสือเนี่ยมากินขี้

ใช้ วิทยาการ สมัยนี้ทำให้เห็นเป็นหน้าได้เหรอพูดยากมากเลยอะเรื่องเนี้ย

เราเป็นดาราอะเราก็ต้องโชว์ตัวถูกไหมคะแต่เป็นผีมันจะโชว์ตัวเขาก็หนีคุณแม่เขาจะมา
ได้ไงล่ะ เปรียบเทียบได้ยังไง ถูกไหมคะ อย่างพี่หนุ่มเนี่ยพี่หนุ่มกลัวผีไหมอะ เขา กลัวโอ้โห ตัวพ่อเลย เนี่ยตัวแล้วพาคนอื่นพี่นาฏด้วยเวลามันกลัวเนี่ย โอ้ยอย่ามา เมื่อก่อนกลัวมากเดี๋ยวนี้ไม่กลัว ทำรายการเยอะใช่ไหม ใช่ทำรายการเยอะไม่กลัวแล้ว จริงเหรอพี่หนุ่มถ้าเกิดแบบเนี่ยให้พี่หนุ่มไปกับหน่วยกู้ภัยเนี่ย
ตอนแรกพี่ยังจะไปเลย ไปดูกระสือเนี่ยเหรอ
พี่สัมภาษณ์ขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ประจันตคามเนี่ยนะ
ใช่ เขายังมีอยู่ใช่ไหมตอนนี้ เขาก็ยังตามล่า

หรือไส้คนไปทำตือควรแล้ว
ความเชื่อของคนแถวนี้ว่าเป็นกระสือ

นำเพื่อนๆที่เป็นอาสาด้วยกันลองมาพิสูจน์ดู ว่ามันมีจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยมามาในพื้นที่ก็เจอน้องๆแล้วก็เจอชาวบ้านที่เขาเฝ้าดูกันอยู่แล้ว ครับผมเขาก็บอกว่า
เคยเจอเป็นแสงไฟลอย อยู่ประมาณสองเมตรอะไรประมาณนี้ครับตอนที่ผมมาเมื่อคืนนี้ก็ยังยังไม่พบนะครับเพราะว่าผมคิดว่าคนมันเยอะนะครับ
คนมันเยอะเกินมันก็เลย ถ้าถ้าผมเป็นในนี้ผมก็ไม่มาครับคนมันเยอะขนาดนี้มันเป็นร้อยคนเป็นร้อยจริงๆครับสำหรับคนแก่ๆแถวนี้ที่ผมเคยถามนะครับเขาก็เคยเจอเคยพบเคยเห็นแต่คือเราไม่รู้ว่ามันมันเป็นเขาจะเรียกเป็นอะไรเป็นกระสือหรือเป็นผีโพงอะไรประมาณนี้ครับความเชื่อทางอีสานมันมีอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้แต่คือว่า

ก็เลยเรียกน้องอีกคนนึงมาดูด้วยกัน น้องคนเสื้อขาวเราเรียกมาดูด้วยกันนี่ก็ ค่ะผ่านระหว่างปลายไม้ปลายต้นไม้เนี่ยค่ะ อ่าผ่านไปสักพักนึงก็เรียกน้องน้องก็มาดูแล้วทีนี้ขากลับก็ มันก็กลับ กลับกลับไปทางเนี้ยค่ะกลับทางทางทิศตะวันออกก็คิดว่าเป็นกระสืออย่างเงี้ยแหละก็คิดไปอย่างเงี้ย นี่ อ๋อ แล้วจริงๆชาวบ้านเขาจะกลัวไหมเพราะว่าหมูมี
กระสือมา อย่างเงี้ย ดูแบบเขาก็ พูดกัน ปกติ เนาะดูเหมือนเขาไม่กลัวนะเขา ก็ตามล่ากันอะ เออเขาตามล่ากันนะ ก็นี่ไงจับกลุ่มออกไม่กลัวเพราะว่าเขาไม่ได้มีฤทธิ์เดชอะไรเยอะ ใช่แล้วเขาก็บินเขาหนีเขา กลัวคนที่ซ้ำเขาแค่ มากินอุจจาระเฉยๆอย่างเงี้ยเห รอ เออไม่ เขาบอกไป กินไป กิน พอดี ไอ้ วัวตรงนั้นน่ะมันเพิ่งตกลูก เขาบอกไป กินรก ไปกินรกวัวอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าอย่างนั้นไม่ถ้า ผีโพง นี่กินกินมวกกิน เมือกอืม อื ม อ๋อกินเมือก ได้กลิ่นคาวใช่ไหมคะคนละประเภทกับกระสือกระสือกินอุนจิกิน อุจจาระเออแต่อันนี้คือยังไม่เขาบอกว่ายังไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ อืม ไม่รู้สึกว่ากระสือกลัวคนเขาไม่กลัวคน เห็น ใช่ ใช่ใช่เขากลัวอืม
มันจะกลายเป็นคล้ายว่ามัน เอ่อคำ สาปไง เป็นเป็น ใช่แล้วเขาเขาสู้อะไรไม่ได้เขามีแต่ฟันกัดเฉยๆแล้วก็มีไฟแวบแวบแวบแวบบางทีหิ่งห้อย เขาเห็นแล้ว พาน พาน เห็นแล้วพานกัด
เพราะแบบเขาเชื่อกันหมดเลยไงมาอยู่กรุงเทพแล้วกลายเป็นไม่เชื่อไปแล้ว
นี่มีคนบอกว่าเคยเห็นกับตัวเองพี่หนุ่มน่ากลัวมากอยู่ต่างจังหวัด
เห็นอะไร เห็นอะไร เพราะเราอะไม่

เขาไม่เห็นหรอกเพราะไฟในกรุงเทพ กว่า ไฟมันเยอะ

เพราะว่าไฟในบ้านเรามันสว่างกว่า
อันนี้นี่แค่ผีกระสือแล้วแถวภาคเหนือมีผีมาบรองด้วยนะคะ

ก็มีในนิทานฝรั่งด้วย

ก็กลัวเขาชอบอยู่แถวแบบตรอก

หิมะบรอง ที่ลำปางมีไหม
มีที่ลำปางมีมาบรองอะ

คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมอะไรผีมาบรอง

ก็ผีนั่นไงที่พี่หนุ่มเคยตามหาผีกองกอยน่ะ

มากิอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอยากฟังพี่หนุ่มเรื่องข่าวล่อจับ
ลิขสิทธิ์ค่ะคืออะไรลิขสิทธิ์อะไร

ลิขสิทธิ์เค้กป่ะคะที่เป็นที่ที่ที่เด็กโดนหลอกให้ทำกระทงอะ

แล้วเขาบอกแล้วเป็นลิขสิทธิ์ก็โดนแบบตลบหลังจับ

สักครู่ค่ะ

หลังจากที่คุณพูดออกอากาศไปว่าอยากได้ อยากได้

กรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คไลน์หนึ่งนะครับ

ได้รับบริจาคเลือดจากโดเนอร์คือผู้บริจาคนะฮะ
แล้วเป็นโรคเอดเอดแมวติดแมวเธอ
ซึ่งเธอระบุว่าสาเหตุจากการที่โรงพยาบาลสัตว์นั้น
ไม่ตรวจเชื้อเอสแมวจากโดเนอร์หรือผู้บริจาคนั่นเอง
เจ้าของโพสต์ดังกล่าบอกว่าเธอเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงแมวหลายตัว
มีการรักษาฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่ง
ย่านลาดพร้าวมาตลอด หก ปี

เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่าลูคิเมีย
ต้องการถ่ายเลือดจึงมีการประกาศหาเลือด
แช่งจากนั้นก็มีการถ่ายเลือดแมวของตน
อาการดีขึ้น สองสาม อาทิตย์ หลังจากนั้นทรุดลง

มีการตรวจแล้วว่าแมวของตนไม่ได้เป็นเอด
ไม่ได้เป็นเอดแมวจึงโทรไปถามโรงพยาบาลเดิมว่า
มีการตรวจแมวก่อนมาให้ถ่ายเลือดหรือไม่
ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลยอมรับว่าไม่ได้มีการตรวจ
จึงชี้แจงให้ทางจึงให้แจ้งให้ทางโรงพยาบาล
โทรหาเจ้าของแมวตัวนี้ให้เอาโดเนอร์ไอ้ตัวนี้มาตรวจ
ว่าเป็นเอดแมวหรือเปล่าก็มาค่ะปรากฏว่าเป็นเอสแมว

บอกว่าแมวของตนอาจจะไปติดโรคมาจากไหน
ตนรู้ไม่ดีหรอกตนรู้สึกไม่ดีหรอก
แบบไม่รู้เรื่องแล้วมาโทษเขาอย่างนี้
เขารู้สึกไม่ดีนะจึงหันมาพึ่งกระบวนการยุติธรรม
ตอนนี้ให้ทนายยื่นเรื่องไปที่สัตวแพทย์สภา
ไม่อยากทำแบบนี้หรอกแต่ว่ามันเป็นภัยกับสังคม
และให้มันเป็นมาตรฐานในการถ่ายเลือดหรือว่าให้เลือด
ไม่ว่าคนหรือสัตว์ต้องมีการตรวจเชื้อก่อนเสมอ
บางคนก็สงสัยว่าเอ็ดมันเป็นไงนะ

แต่เอ็ดแมวไม่ไม่ติดคนนะ

ขนก็หยาบยุ่งพันกันอย่างนี้
กินน้อยปากเหม็นมีไข้

เขาบอกว่ามันยังพัฒนาป้องกันได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ติดคนแต่มันจะติดกันเอง
นี่ไงจริงด้วยทางเหนือมีผีมาบองเหมือนที่แองจี้พูด
ข้างบนเป็น แต่เขาไม่บลองอะเธอมีตัวเธอมีบลอริง มาบลองเธอไปทำให้มันเป็นฝรั่งเศส
มันก็คือเหมือนโรคเอดคนคล้ายกันนะคะก็คือภูมิคุ้มกัน

คืออันนี้เขาติดของเขาก็คือติดทางเลือด
พวกที่ชอบออกไปข้างนอกตัวผู้เป็นเยอะนี่ที่หาข้อมูลมานะ
ตัวผู้เป็นมากกว่าตัวเมียไอ้พวกที่ออกไปเที่ยวข้างนอกก็กัดกันไปกัดกันมาอย่างนี้

มันก็คือทำให้ร่างกายของแมวเนี่ยบกพร่องแบบ

เอาผมของพิธีกรที่ล่วง

แม่ม้าเขามีเยอะเขาแฮปปี้เขาภูมิใจเขาไปทำมา

เมื่อก่อนเขากลัวมากต้องติดหน้าม้าอย่างเดียว

เธอเธอแหละไม่ฟังเขาเอง

เมื่อก่อนเขาเอามาแต่ลากต่อแล้วให้งอกใหม่ใช่ไหม

เดี๋ยวนี้มันดึงมาเลยดึงมาจากข้างหลัง

ผงก็ได้หรือมาเป็นเส้นเป็นเส้นก็ได้เป็นผมเราเอง

แบบว่า เออ ผมไม่มีอย่างเงี้ยไม่มีเหลือเลย ไม่มีเลย

ต้องใช้ชมพูประคำดีควายด้วย เธอ

อยากให้หนุ่มยกเลิกความคิดนี้ซะ

อีบ้าอยู่พูดเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย

ทำไมผมหมายถึงขนหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ย

ไปนี่ไง Skinhead ไง

ต้องบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกก็จับตามองนะคะ
ดาวพุทธเตรียมโคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์
พร้อมกับเลขสวยมากๆวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ค่ะ ทุกคนรอเลย เรียกว่าบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านดาราศาสตร์ แล้วก็ผู้สนใจทั่วโลกต่าง
ตาดูปรากฏการณ์ดาวพุธโคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาย
นนี้ค่ะ เนื่องจากว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงแค่ สิบสาม ครั้งในรอบ หนึ่งร้อย ปี
แล้วก็ถ้าเกิดพลาดโอกาสนี้เนี่ยนะคะ

หรือว่าอีกสิบสามปีจากนี้เลยทีเดียวค่ะ

อยู่ก็จำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะหรือว่า
จะเกิดอาเภษแต่อย่างใดบางคนอาจจะรู้สึกไปก่อนแล้ว
คือมันเกิดจากการที่โลกดาวพุธแล้วก็ดวงอาทิตย์

ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าดาวสามตัวนี้นะคะ

แต่ว่าบางทีดาวพุทธอาจจะโคจรเบี่ยงขึ้นไปทางด้านบนบ้าง

อย่างไรก็ตามค่ะประเทศไทยอาจจะต้องรอไปถึงโอกาสหน้า
เพราะว่าปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน
คือเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แล้วก็จะอยู่นานประมาณสักห้าชั่วโมงครึ่ง

กลางคืนโอ้โหยิ่งมืดแล้วยิ่งบางทีเรามองไม่เห็นไงคุณพี่
แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าสามารถเห็นปรากฏการณ์ครั้งนี้ได้นะคะคุณผู้ชม

เพราะว่านอกจากแสงที่สว่างจ้าแล้วเนี่ย
ดาวพุทธที่อยู่ห่างจากโลกมากทำให้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น

ถูกดังนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เห็นนะอยู่ในมุมบ้านเรา

อย่างดาวพุธย้ายนะนี่นะดาวพุธย้าย พฤหัสย้าย
พฤหัสย้ายรอบที่ผ่านมานี่ก็เรียกว่า
แบบหลายคนต้องไหว้อะไรกันใหญ่เลยอะ

เขาเรียกว่าการคำนวณดาราศาสตร์ของเรา

อันนี้ดาวพุธเคลื่อนตัวผ่านหน้าดวงอาทิต

เรามีชื่อดาวเยอะกว่าไอ้เจ็ดแปดดวงนี้เยอะ
โอ้โหเรามีดาวหมีใหญ่ดาวนายพรานดาวลูกไก่ดาวลูกไก่

ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมพุธย้ายอาจารย์ช้างไม่เห็น รู้เรื่อง แต่ ดาวพฤหัสอยู่หลังดาวพุธรู้ ไม่บอกเอออืมอันต้องถามอาจารย์ อืมดาวพฤหัสอันนี้เขาย้ายมายังไม่ถึง วัน ครับผมแม้คุณนี่ก็
มันส่งผลกับราศีของคุณไหมล่ะ เราไม่มีพิธีรับดาวพุธ ก็ที่ดีที่อาจารย์

มากกว่าจริงเหรอ ไม่ไม่รู้ใกล้ดาวพวกก่อนแต่หมายว่าอาจารย์ช้างไปทำที่ ที่เซงดาว ไปจริงๆ ทำไมต้องไปทำที่นั่นอะ เปิดรูทใหม่ก็บอกแล้วก็ไปเที่ยวเปล่าแล้วพอดีมันช่วงวันนั้นพอดี เออสงสัยโปรโมทด้วยไหมไม่รู้ใช่ไหม ไม่
รู้อาจจะ ได้ไปอยู่ แล้ว มันช่วงเวลาที่อาจารย์ช้างเขาจะต้องเดินทางไปตรงนั้นวันนั้นพอดีก็ เลยทำพิธีที่นั่นมั้ง เออ ไม่รู้เหมือนกันแต่ไป เขาไปทำพิธีกันที่นู่นไหนเปิดดูก่อน เปิดดูไอจีอาจารย์ช้างก่อน อืม นะ อ้าว อะงั้นเอาข่าวต่อไปก่อนละกัน ระหว่างเปิด
ถึงเรื่องราวน่าเศร้านะครับเรื่องนี้คุณผู้ชมครับเป็น
เหตุการณ์สลดเมื่อเกิดเหตุพ่อเนี่ยยิงลูกชายแท้
ของตัวเองครับวัยแค่สิบเจ็ดปีหลังจากที่คุณพ่อนั้นทะเลาะ
กับภรรยาเชื่อว่าน่าจะเป็นคุณแม่นะฮะ ลูกชายพยายาม
เข้าไปห้ามพ่อไม่ให้ทำร้ายแม่ ปรากฏว่าพ่อเนี่ยโมโหนะครับ
แล้วก็ควักปืนออกมาปรากฏปืนเนี่ยลั่นไปถูกลูกชายตัวเอง
เสีย ชีวิต หลังจากนั้นพ่อเนี่ยหลบหนีไปสุดท้ายตำรวจนะครับโธ่ เอ้ย
สามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
สร้างความสลดใจให้กับทางญาติแล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนเองก็ต่างพากัน
โพสต์แสดงความอาลัยถึง คุณปริวัติหรือว่าน้องฟลุ๊ก
แล้วก็ไม่อยากเชื่อนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับเพื่อน
ทำให้ต้องจากไปด้วยวัยแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
เออยังตามตัวคุณพ่อไม่เจอนะ

เอาปืนมายิงเพิ่นก็ ยิงไปจังซี่ล่ะแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็ตก
กอดลูกเพิ่นให้เสียใจ เอาคืนบ่ได้ลูก ลูกเป็นคนดีก่อนจะไป
โรงเรียนแม่เอาเงินให้ก็มากอดมาหอมคนจังไป เสียใจว่ามีอหยังทอ
จะตายแทนไหนจะตายแทนลูกอยู่ ใช่ไหม ค่ะ

คงจะยิงขู่คงจะ มือไปโดนไกลก่อนที่จะขึ้นฟ้า

แต่ก็แบบเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเนอะ
ไม่น่าจะมีปืนอยู่ในบ้านเลย
ทางเพจ Drama Addict นะคะ มาอีกที่ข่าวนี้ค่ะ
มาตอบข้อสงสัยหลังจากพี่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก พี่อู๊ดสายเผือก

เขาได้โพสต์ข้อความเข้ามาสอบถามว่า
ขณะนี้กำลังตั้งท้องอยู่เจ็ดเดือนและมีภาวะเลือดจาง
หากดื่มน้ำแดงที่มักให้ดื่มหลังบริจาคเลือด
จะสามารถช่วยได้หรือไม่

เพราะน้ำแดงไม่ได้มีสรรพคุณบำรุงเลือด

ไปหายาบำรุงเลือดที่โรงพยาบาลที่เขาแจก

แล้วหาอาหารจำพวกที่มีธาตุเหล็กเยอะ
นั่นก็คือผักใบเขียวตับเนื้อสัตว์มา

หากว่าอ่านสลากที่ผู้ผลิตแจ้งมา

กลิ่นสละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไม่มีธาตุเหล็กหรือองค์ประกอบใด

แสดงว่าไปหาหมอมาแล้วแต่ไม่ยอมกินยา
เลยจะเสาะแสวงหาอย่างอื่นแทนใช่หรือไม่

มันหน้ามืดไงก็ต้องมีน้ำตาลเข้าไปแบบ
ให้สุก ขนมปังแคคเกอร์อะไรอย่างนี้
ได้ใช่ไหม ไม่ได้

น้ำตาล อันนี้เขาเป็นโรคโลหิตจางแล้วเขา

มัน ฉีดแบบเหมือนกิน เข้าไปอย่าง รวดเร็วอะมันต้องฟังคุณหมอ โภชนาการเขาบอกมันมัน

เขาอาจจะรู้สึกว่าเขากำลังท้องของ
การกินน้ำตาลหวาน มันทำให้สดชื่นเวลาการกินน้ำตาล เห็นเป็นสีแดง

คือลองดื่มเพอร่าไหมคะอาจจะช่วยดีขึ้น เออ เออเออพี่ดื่ม เหรอ อะ

ระหว่างที่คุณหนุ่มรอกินเพอล่ารอน้ำแดง
หรือเอ๊ะหรืออาจจะมีเรื่องเรื่องอื่นที่ทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยดีขึ้นหรือเปล่าคะพี่
หลังจากผ่านวิกฤตอะไรมาทำให้เรื่องบางเรื่องดีขึ้นหรือเปล่าคะ

ช่วงหน้านี่พี่ตูนเขามีโครงการ
อ่าเรียกว่าตอนนี้โครงการเก้าของพี่ตูน
ก็แหม่กำลังเข้มข้นกันทีเดียวนะคะ

อาทิวราคงมาลัยก็เป็นนักร้องหนุ่มที่เรียกว่าออกวิ่งสร้างปรากฏการณ์ให้กับคนไทยทั่วประเทศ
สละเงินคนละเล็กคนละน้อยเพื่อสนับสนุนให้โรงพยาบาลต่างๆได้มีเครื่องมือทางการแพทย์รักษาประชาชน
แล้วก็ทำให้คนหันมาสนใจสุขภาพให้ไม่เจ็บไม่ป่วยลดภาระทางการแพทย์ลงได้ด้วยนะคะ
มีภาพความประทับใจเกิดขึ้นในเส้นทางวิ่งทางภาคใต้ โดยพบว่ามีแม่จูงมือลูกชายกับลูกสาวตัวเล็กๆในสภาพ
เสื้อผ้ามอมแมมเลยถือเงินสองร้อยบาทออกมาจากสวนยาง
ผู้ชมดูสิน่ารักเนอะเพราะว่า เขาก็อยากจะร่วมบริจาคเงินให้กับพี่ตูน
ซึ่งงานนี้คุณโน๊ตอุดมเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็แลกกับอาหารขนมนมเนยที่ได้มาจากชาวบ้านให้เด็กน้อยกลับบ้านไปแบบเต็มอ้อมแขน
ก็เรียกว่าสร้างรอยยิ้มให้กับทั้งคณะและก็ทุกคนไทยกันเลยทีเดียว
สำหรับพี่ตูนนี่เป็นไง

วิ่งมาตอนนี้มาถึงไหนแล้วไม่รู้เนาะพี่ตูน

ช่วง นี่กำลังเดินไปหาเรา เดินมาเดินมาเดินมาพ่อหนุ่มน้อย ลูกเกรซฉันก็ไปวิ่ง
น่าจะสองสองชุดสิบ กิโลอัน หนึ่งเจ็ดกิโลอันโอ้ยนางเต็มตัวนางแบบ ไหนเจอยังอะเจอ ยัง เก่งเก่ง เก่งมากพี่เกรซ

สายวิ่ง เขาเตะบอล โอ้พี่ตูน นี่ไงนี่ไงพี่ตูนเจอแล้ว หัวเปียกเลยพี่ตูนค่ะ

หนุ่มน้อยดูสิ นี่ใส่หมวก
บอกอะไรเนี่ยใบใหญ่ สี่สิบห้าล้านตอนนี้ สี่สิบห้าล้านเนาะ ไปภาคใต้ให้ภาคใต้สองทีแล้วนะ
เนี่ยก็มีขนมก็ให้น้อง

พี่ตูนนี่ วิ่งหนักจริงๆ สุดนะ

เอออาทิตย์เวลาโพสต์เองเลยนะคะ
รูปนี้น่ารักมากเลย
ข้างหลังเป็นบ้านเหรอ เออ

ซนหน้าดูเลยเลือกเสื้อเละเลอะเลย
ส่วนเรื่องคุณอ้ำพัชราภาและไฮโซโพกนะคะ
ความสัมพันธ์ก็จะพัฒนานะ
บอกว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเอ๊ะมันยังไงกันนะฮะ

สำหรับนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภากับหนุ่มหล่อคนเดิม

ที่บอกว่าพิเศษก็เพราะทริปนี้มีครอบครัวของอ้ำ
แล้วก็แหวนปวริสาไปด้วยนะคะ

เรื่องตลาดเนี่ยเขาก็เที่ยวชิวกันไปเนี่ย

ชั่นว่าตามหาทุ่งดอกไม้มานานหลายทริปหลายประเทศ
ในที่สุดก็มาเจอในประเทศไทยสวยมากๆๆๆๆอยากให้มาดูฟาร์มนี้ครับ
อยากมาดูฟาร์มนี้ดูได้จาก location ข้างบนนะคะ
คือบางคนแบบว่ามีมีโลแล้วแต่สวยจังที่ไหนคะก็เขาบอกแล้ว
พี่ก็เลยบอกว่าให้ดูจากข้างบนได้เลย
แล้วทีนี้ทุกคนแห่ไปสวนนี้กันมาก เนาะ อ่านี่ดอก
แต่จริงก็คนก็ไปกันอยู่แล้วนะเต็ม

พี่อ้ำไปโพสต์เนอะทุกคนก็ไปโพสต์ตามภาพพี่อ้ำแบบว่า
คือภาพในความคิดคืออยากเหมือนอ้ำอะแต่ตัวจริง
อันนี้แต่แบบว่ายังไงอะนี่ก็เหมือนแหวนก็คู่กับแฟนเขาใช่ไหม

พี่อ้ำก็คู่กับพกเนี่ยแต่ก็ยังบอกว่าเป็น พี่ออส

อ้วนทำเป็นกินชาอ้วนนี่คือคุณคุณพกเขาเรียกเรียกเรียก
ทำเป็นกินชาเขาเรียกอ้วนทั้งคู่นะเขาสลับกันเรียกอ้วนกับอ้วน

มีครับทางเหนือกลางคืน นึกว่าผีพี่มา ผีมา ผมก็เอ๊ะ เดี๋ยว

ไม่มีใครพูดเล่นกับคุณในเรื่องนี้เลยแม้แต่คนคุณสังเกตไหม

จริงเหรอ ถึงแล้วเออ
ครับ ไปคว้านเนื้อออก เป็นไร
เออเห็นข่าว โดนไอ้แมลงกินเนื้อ

ติดเชื้อลุกลามเป็นแผลขนาดใหญ่ด้วยกับสองฝ่ามือเขาว่าอย่างนี้

ล่าสุดคุณบอยก็ออกมาโพสต์อัปเดตอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากเข้าไปรับการรักษาเป็นวันที่สาม

หลังคว้านเอาเนื้อที่ติดเชื้อออกไปแล้วนะครับ
แล้วก็ยังต้องนอนพักอีกสามถึงสี่วัน
ให้ยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อ
ที่ยังคงหลงเหลืออยู่บริเวณรอบแผล
เพื่อดูอาการต่อนะฮะแล้วก็ภาวนาไม่ให้ลุกลามต่อไป
ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มีอยู่โดยทั่วไปเนี่ยแหละฮะ
เช่นบนผิวหนังของเราโต๊ะโทรศัพท์สระว่ายน้ำ
ซึ่งปกติจะไม่เป็นอันตรายกับเรา
แต่น้องชายเอาเอาองุ่นยัดรูจมูกพี่ชาย

องุ่น จมูกพี่ชาย ขนาดคุณแจ็คไรเดอร์ยังไม่ออกเลยนะคะ ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เหรอคะ

เขานอนจะห้าสิบวันแล้วห้าสิบหกสิบห้าสิบห้าสิบห้าวันแล้วมั้งเนี่ย
ตั้งแต่ที่เราอ่านข่าวครั้งที่นู้นไม่ออกเลย

ก็คือต้องดูอาการครับว่าใครหนักใครเบา

อันนี้ก็ต้องรอดูอาการต่อฟอลโลต่อว่า

หรือว่าสามารถจำกัดวงให้อยู่ตรงนั้นได้อะไรอย่างนี้
คือคุณบอยก็ผ่าตัดโดยการบล็อกหลังเหมือนกัน

ก็เหมือนเป็นจุดที่มัน อืม เป็นแบคทีเรียคุณแม่
ถามคนถามว่าแล้วตัวมันเป็นตัวยังไง

แต่คือสังเกตจากอาการที่เนื้อที่ตัวเราเองได้ว่ามันเป็นยังไงอะไร
ใช่มันก็จะเป็นผื่นแล้วก็อักเสบอักเสบขึ้นเรื่อย

แต่เขาไม่มีใครเป็นบลองเขาไม่เห็นมาบอง

ใกล้แล้วนะพี่หนุ่มนะหกพฤศจิกายนวันเกิดน้องมายู
แต่ก็แบบว่าเรียกว่ามีการฉลองวันเกิดครบรอบห้าขวบ
ของน้องมายูลูกสาว สุดที่รัก ของพี่หนุ่มกับพี่เมย์นะคะ ลองแล้วเหรอ
ซึ่งพี่เมย์ก็ได้โพสต์ภาพเค้กตามคำขอพร้อม

ปีนี้พี่ยูแน่

มายูขอเค้กเป็นรูปสโนไว้กับคนแคระทั้งเจ็ดค่ะ
จากนั้นก็โพสต์ภาพของน้องมายูแล้วก็มีคุณด้วยนะคะพี่หนุ่มค่ะ
แล้วก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิด
มายูพร้อมบอกว่าภาพนี้น่ารักมากทีเดียว
จากนี้ก็ยังได้โพสต์ภาพตัวเองกับน้องมายู
พร้อมกับแคปชั่นสุดซึ้งบอกว่าลูกห้าขวบ

กว่าหนูจะโตเนี่ยแม่แก่ยังไงแม่ก็อยู่ข้างหนูแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ

อนเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลยนะเนี่ยรูปนี้
พี่เป้ยปานวาดเข้ามาบอกโอ๊ยแม่ไม่แก่เลยแม่เด็กมากอย่างนี้
ต่างลูกเธอ ดีแล้ว แต่ดูซนมาก
นี่ไงต่อยลูกโป่งได้ด้วยลูก
เดี๋ยวนี้ยังแก่นใส่พ่ออยู่ไหม เป็น ห้าขวบแล้วอะโอ้เพื่อนๆมากันเต็ม
ชอบอะปาร์ตี้วันเกิดมีเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันมาร่วมงานน่ารัก
ตายแล้วสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าค่ะสาวน้อย ครับ
พี่ม้า พฤศจิกาหรือธันวา พฤศจิกาเหรอ พฤศจิกา ใช่ เขาพฤศจิพฤศจิก
แต่แล้วแต่ช่วง เออใช่ แต่รู้ว่าเขาเกิดเดี๋ยวพี่เบิร์ดเขาชอบบอก
อ่าใช่ใช่ใช่ พี่อ้ำก็เกิดเดือนเอาพี่อ้ำไม่ใช่พี่อ้ำ

ช่วงหน้าอ้าว

มีงานแต่งงานวันเสาร์ที่ผ่านมาไง

ไม่พี่เขาแต่งแบบเป็นธีมคอนเสิร์ตสนุกสนาน
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดู อืม เอิร์ธกระเป๋า

จริง โอ้ยตายตายกำลังคุยกันเรื่อง คดี ค่ะ อ้าวโอ เค

คุณเปล่ากับคุณเอิร์ทนะฮะ
แต่งกลางทุ่งราเวนเดอร์ใช่ป่ะ
ไม่ใช่หรอก คือจะบอกว่าดารานี่เต้นกันกระจุยอะพี่
ไปดูภาพหน่อยเอามาเลยเต้นเลย

นี่ โอ้โห เต้นแรงมากอะ ใครเนี่ย คนหน้าคนกางเกงขาวนั่นคือใครเนี่ยไอ้กางเกง เปิดเสียงหน่อย

เรียกว่าจงกระเบน เออนุ่งนุ่งชงเนี่ย ตอบมาเลย

โอ้โหกางเกงแต่ละคนสีแซ่บจริง น่าจะเพื่อนเพื่อนสองคนเนี้ยนะ
วัยรุ่นกันอยู่ทั้งนั้นเลยเนี่ย

อันนี้ขบวนแห่เปล่าขบวนแห่พี่ไอซ์พี่ไอซ์ คุณไอซ์ค่ะ
มีใครอีกมีใครอีก มาต่อเลยมา ไป อันนี้

ไม่เพราะว่าเขาจะมีเป็นแบบที่อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตด้วย

กับข้าวก็อร่อยนะบอกในงานกับข้าวอร่อย กับข้าวอร่อย

ร้านกลมกิ๊กนี่ดูภาพต่อ

คือเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นคุณปาวลีนะครับ

น้องเปล่าด้วยนะคะ เดี๋ยวมีงานที่กรุงเทพวันที่เก้า จ้ะ
เป็นพิธีที่สุพรรณ อืมเอาล่ะมาอีกหนึ่ง

ผีม้า ไม่มีพี่

ข่าวคุณนิชคุณไม่ได้เกี่ยวกับข่าวคุณนิชคุณเท่าไห
แต่มันเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณนิชคุณน่ะนะคะ

บินมาเมืองไทยไม่ได้ก็ชี้ว่าความผิดพลาดนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ทำเอาแฟนผิดหวังไปตามกันค่ะหลังจากที่แบมแบมก็อตเซเว่น
ติดปัญหาเรื่องของพาสปอร์ตจนไม่สามารถเดินทางจากเกาหลี
ก็ออกมายอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตัวแบมแบมเองเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สด
เราก็ไม่ค่อยทราบเรื่องเท่าไหร่ซึ่งจริงจะต้องบินมาในวันเดียวกัน
เราก็มีคิดไว้ว่าเราจะได้นัดน้องมากินข้าวด้วยกัน
เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของน้องแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นความผิดใคร
เราเองก็เสียใจแทนน้องและแฟนคลับของน้องด้วย
กับเรื่องงานเลื่อนไปเรายังไม่ได้คุยด้วยกันนะคะ
เพราะว่าเขาเองก็คงเครียดปล่อยให้เขาคิดเองแล้วค่อยมาคุยกันทีหลังดีกว่า
ส่วนตัวแล้วมองว่าปัญหาแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น
ซึ่งทางบริษัทก็ควรจะเมคชัวร์ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ซึ่งกับตัวเองนั้นก็ไม่เคยเกิดปัญหาขึ้นแบบนี้
ตอนนั้นทุกคนก็ตกใจหมดเพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เลยอดเจอแบมแบมเลย นั่นนะไม่เป็นไร ค่ะใช่ น่าจะเครียดเนอะ
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ